อีกหนึ่งคลิปอุทาหรณ์ขับรถอย่าใจร้อนใจร้อนอาจจะได้ไปนอนรออยู่ที่โรงพยาบาลก็ได้นะฮะ
สามแยกนี้มันไม่มีไฟแดงนะฮะก็ไม่ได้มีไฟเขียวไฟแดง
คุณต้องจอดรอมองซ้ายมองขวาก่อนแล้วค่อยเลี้ยวไม่อย่างนั้นจะเป็นแบบนี้ครับ
อะเขาจอดให้ลงขึ้นแล้ว
ตายแล้วลูกอุ้ยเหยียบหัวเปล่า นี่ไง
ว่นไอ้แก๊ป ระวัง
หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ นี่ฮะมันเป็นมันเป็นสามแยกใหญ่รถเยอะนะ
ทางเข้าออกหมู่บ้านนะก็จะเห็นว่าก็จะมีรถเก๋งเนี่ย

ออกมาก่อนแล้วเหมือนรถจักรยานยนต์เขารีบนะฮะก็แซงซ้ายไป
แล้วก็ไปชนกับรถทางตรงเขาอยู่เลนซ้ายก็ชนเข้าไป
นะฮะแล้วก็เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนี่ตูม
แล้วคราวนี้เบรกปุ๊บอะรถเก่งชนไปอีกอ้าวนี่ฮะ
เลยกลายเป็นเหตุซ้ำซ้อนเกิดขึ้นนะครับนะฮะเนี่ยฮะ
มันกลายเป็นคนเจ็บหลายคนทีเดียวนะฮะ
ขณะที่รถอีกคันอย่างที่เห็นตามหลังมาเขาก็โดนรถเก๋งชนเข้าไปอีกครับ
กลายเป็นเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้โดนรถชนกันไป
นะเจ้าของคลิปเอามาฝากเตือนนะฮะคุณผู้ชม
แล้วที่สำคัญเนี่ยหลังจากเราไม่เห็นภาพมุมนี้ไปมีแกรปอีกคันหนึ่งที่เลี้ยวตัดออกมา
ก็โดนชนไปอีกคันหนึ่งด้วยครับ นะเหตุการณ์นี้เพจเฮียขับรถเขาเอาไปโพสต์ไว้ ครับ
เขียนบรรยายแบบนี้ว่าหากใจร้อนก็จะได้นอนวัดนะฮะ
ก็เตือนสติแล้วครับคนใช้รถใช้ถนนไปถึงช่วงที่มันเป็นแยกแบบนี้
การจราจรหนาแน่นไม่มีสัญญาณไฟยิ่งคุณต้องใจเย็นลงมากกว่านี้
ถ้ารีบร้อนคุณจะไม่ได้รีบไปหรอกนะสุดท้ายก็เนี่ยครับ
บาดเจ็บก็ต้องไปนอนโรงพยาบาลบางครั้งบางครั้งบางคราวก็อาจหนักถึงขั้นกับเสียชีวิตก็ได้นะ